เหตุการณ์ครั้งนี้นะคะมีวัยรุ่นทะเลาะกันหน้าเวทีหมอลำ
มีเวทีหมอลำงานสนุกสนานรื่นเริงทีไรตีกันทุกทีเลย
แต่ที่เขาวิภาควิจารณ์กันเป็นเพราะว่ามันมีผู้ชายคนหนึ่งยืนถืออาก้า
เหมือนคุมเชิงอยู่ในพื้นที่ ในงานหมอลำอะนะ
ในงานหมอลำอาก้านี่คืออาวุธสงครามนะคุณผู้ชมไปดูคลิปพร้อมกันเลยค่ะ
แล้วตีกันหน้าเวทีเลยนะไม่ได้สนใจไม่ได้แยแสเลยว่า
คนเขากำลังสนุกอยู่กับดนตรีสนุกอยู่กับหมอลำ
อยากจะตีก็ตีกันแบบนั้นเลยค่ะ
แล้วมันจะมีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมที่เราวงสีแดงไว้
นี่นี่เห็นไหม ถือมาแบบดื้ออย่างนี้เลยค่ะ
ยืนเหมือนยืนคุมเชิงอยู่อะค่ะถืออาก้ามาให้เห็นกันชัดเลย
คลิปนี้คนวิภาควิจารณ์กันเยอะมาก
ตำรวจสพโขงเจียมนะคะก็ไปจับตัวคนที่ถืออาก้าในคลิปนี้
ชื่อว่านายสุภาชัยทองทิพย์วัยสามสิบสองปี
บอกคุณผู้ชมก่อนเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่อำเภอโขงเจียมตำบลหนองแสงใหญ่
ในจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ
พอตำรวจไปถึงถามนายสุภาชัยนายสุภาชัยบอกว่า
วันงานทะเลาะกับคู่อริซึ่งเป็นวัยรุ่นต่างหมู่บ้าน
ก็เลยเอาปืนอากาศที่พกไปด้วยออกมาขู่แล้วค่อยแยกย้ายกันหลบหนี
นี่คุณพกอาก้าไปดูหมอลำเหรอคะ?

ก็เลยเอาปืนอากาศที่พกมาด้วยเนี่ยเอาออกมาขู่

เออแล้วเขาก็บอกว่าพอเลิกรากันไปแล้วเนี่ยนะคะ
แยกย้ายกันหลบหนีก็เอาปืนนี้ไปฝากไว้กับนายเกดสุวรรณวัยยี่สิบสองปี
ตำรวจก็ตามไปที่บ้านของนายเกดสุวรรณค่ะ
นายเกดสุวรรณบอกว่าไม่มีปืนไม่ได้อยู่กับเขา
เอาไปฝากไว้กับนายเดชเยาวชนชายวัยสิบหกปีแล้ว
ตำรวจก็ต้องตามไปค้นที่บ้านในเดชอีก

เจออาก้าเนี่ยค่ะหนึ่งกระบอก
เจอซองกระสุนปืนอากาศอีกหนึ่งซอง
เจอกระสุนปืนอากาศอีกสิบสองนัด
รับไปเต็มเลยนะคะทั้งสามท่านค่ะ
ดำเนินคดีข้อหาร่วมมีอาวุธสงครามไปเลย
แล้วก็ถูกนำตัวไปดำเนินคดีด้วย